ร้องได้ให้ล้าน

โอเค

ข้ามไปที่ไปเลยครับ ข้างล่างข้างล่าง

เนี่ยก็ไม่เชื่อฉันตั้งแต่แรก

จริงนะคะข้ามเพลงนี้ไปเลยรับแล้วหกหมื่น
หกหมื่นบาทครับ
หมื่นบาทแต่การแข่งขันยังไม่จบนะครับ

เอาละครับมาฟังพร้อมกันเลยนะครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตัวช่วยหมดแล้วเรียบร้อยสามตัว

เป็นไงสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้

เคยฟังแล้วก็เคยร้องบ้างค่ะ

ยาวยวนนะ แปดหมื่นน่ะ ค่ะ

ก็รู้สึกว่าเหมือนมีความหวังอีกครั้งค่ะ
เพราะว่า เป็นเพลงที่เราเคยร้องบ้างแล้วก็เคยฟังบ้างค่ะ
ต้องถามคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะเพลงนี้คุณแม่มีความเห็นว่าไงบ้างคะ
น้องก็เคยซ้อมมาค่ะเพราะว่าที่บ้านจะซ้อมทุกวัน
ให้พี่เขาร้องห้าเพลงแล้วก็น้องสี่เพลงทุกวันจะวนไป

บ้านร้อยกว่าเพลงอะวนไปสองเดือนนะถึงจะครบ

เพลงที่ไอ้นั่นไว้ต้องร้องทุกวันไง

ไม่ใช่ค่ะ จะได้มีเพลงหลากหลายเพลงอะ
ร้องเพลงนี้อีกงานอีกงานร้องเพลงนี้จะได้ไม่ซ้ำ
ชมทางบ้านที่จะสมัครมาแข่งขันนี่
ดูเป็นตัวอย่างนะครับน้องเห็นอย่างนี้เขาซ้อมมาร้อยกว่าเพลงนะฮะ
แม่เนี่ยจะต้องเป็นคนจดเนื้อให้เขาว่าเว้นวักต้องคำตรงนี้นะตรงนี้นะ
ต้องร้องอย่างนี้นะแล้วก็เวลาร้องก็ใส่ซาวไม่มีการให้ดู
ถ้าคุณแม่เป็นติวเตอร์นะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องตอบได้ว่าเพลงนี้คุณแม่มีความเห็นว่าไงบ้าง

ตอนนี้ในทางติวคือได้แน่ล่ะ
ทีนี้ถามในทางของอารมณ์บ้าง
เพราะมีอารมณ์และความตื่นเต้นมาเป็นองค์ประกอบด้วย

มีวันบ้างค่ะเพราะว่าไม่มีตัวช่วยแล้ว
คุณแม่เนี่ยเขารับหน้าที่เป็นคนติวคุณพ่ออยู่ที่บ้านรับหน้าที่อะไรคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
หน้าที่ของคนให้กำลังใจเนี่ยสำคัญมาก

สู้ลูกนะ
อย่าก้ม ได้แล้ว นี่ตั้งสมาธิให้ดีนะลูกนะ นะ

ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงจนกว่าจะตอบมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
ไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับกีต้าครับ
จะสู้หรือจะหยุด
สู้
ขอตอบเสียงดังฟังชัดเลยนะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
ถึงแม้ว่าไม่มีตัวช่วยนะคะน้องกีต้าก็ตัดสินใจและตอบออกมาอย่างแน่ชัดว่า

ถ้าทำสำเร็จ จะขอชื่นชม ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ถือว่าเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดแล้วแน่นแฟนมาก
ชอบสายตาและความนิ่งสงบของเขานะคะกีต้าเนี่ยดูแล้วแบบเอาจริงเอาจังและมุ่งมั่นมาก
พี่เป๊กขอโวยพรให้กีต้าโชคดีนะคะ
มูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิ พร้อม

เพลง มาครับ
หนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง
ถูกหลอกหักหลัง

ใจ ถูกคนสองคน
เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม
ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ก็ใครไม่รู้
แอบชู้แฟนฉัน
เข้ามาพัวพัน

แฟนฉันร่วมมือ
ให้เขาล่วงเกิน
ฉันหมดแรงเดิน
จำยอมต้องนอมจำนน
สองรุมหนึ่ง
ฉันนอนจำตรึงแล้วโยน
บ่บึงที่มันมืดมน ท้อ
ใจคน สีดำดังโคลน
หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน
อย่าหันอย่ามอ
ออกไปทั้งสอง
ไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชาเวลาถูกสองคนรุม

ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่เวลาดูผู้เข้าแข่งขันเด็กเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงแล้วเฉพาะเด็ก

เด็กที่แบบมีแรงผลักดันสูงนะคะคุณ
ยิ้มหน้าบานมาก

หมื่นบาท กีต้า ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
กีต้า ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต